เคสนี้ก็ไฟไหม้เหมือนกันนะคะแต่ไปไหม้เรือหรูค่ะ
แล้วไปไหม้ตอนที่กำลังลอยลำอยู่กลางทะเลอะค่ะ
แต่ไหม้ขนาดเนี้ยโอ้โหหลายคนบอกนี่โศกนาฏกรรมไหมเนี่ย

เพราะดีไม่มีคนเจ็บและไม่มีคนตายแต่ความเสียหายเรือประเมินคร่าวเนี่ยมีสี่สิบล้านนะคะ

แล้วเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องใช้ระยะเวลาในการควบคุมเพลิงสองชั่วโมงกว่า
เพราะว่าด้วยความที่เรือมันลอยลำอยู่ห่างจากฝั่งประมาณนึง
แรงกำลังน้ำในการที่จะฉีดเข้าไปดับไฟเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากมันทำได้ไม่เต็มกำลังอะค่ะ
นี่นะคะตรงนี้เนี่ยเป็นคลองท่าจีนนะคะในอำเภอเมืองภูเก็ตในท่าเรือองค์การสะพานปลาค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ระดมฉีดน้ำนะคะ เพื่อที่จะดับไฟที่กำลังโหมไหม้อย่างหนักเลย
บอกว่าไฟมันเริ่มไหม้จากส่วนหัวเรือก่อนทุกคนคือพยายามเลี้ยงแล้วก็พยายามจะดับไฟให้เร็วที่สุด
เพราะอะไรรู้ไหมคะตรงท้ายเรือมันมีถังเก็บน้ำมันอยู่ แล้วถังเก็บน้ำมันเยอะมากด้วย โอ้โห
เขากะแค่ว่ายังไงก็ได้ต้องห้ามไม่ให้ไฟลามมาถึงตรงนี้ไม่งั้นเรื่องใหญ่แน่นอน
ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจริงนะคะทำสำเร็จนะคะก็สามารถดับไฟเอาไว้ได้
ห้องเครื่องยนต์ก็ไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใดนะคะ
เรื่องต้นก็บอกว่าสิ่งที่เสียหายเนี่ยก็คือภายในเรือเสียหายทั้งหมดโซฟาเอ่ยเก้าอี้เอ่ยแต่ห้องเครื่องยนต์ไม่เป็นไร
สาเหตุคิดว่าน่าจะมาจากห้องกัปตันเรือค่ะไฟน่าจะไหม้จากตรงนั้นแล้วค่อยลามไปยังภายในเรืออย่างรวดเร็ว
อย่างที่บอกค่าเสียหายเบื้องต้นประเมินด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ยสี่สิบล้านนะคะ
คือเรือลำนี้เป็นเรือท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดของบริษัทเรือท่องเที่ยวรายใหญ่ในพื้นที่
ความจุเนี่ยจุคนได้ สี่ร้อยเก้าสิบ คน มีคนประจำเรือ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ คน
เจ้าของเรือบอกว่ากำลังจะดำเนินการทดสอบเตรียมความพร้อมก่อนรองรับนักท่องเที่ยว
หลังหยุดบริการไปช่วงโควิด ยังไม่ทันได้รับเลย นี่เลยค่ะ ไฟไหม้ซะก่อน
ได้คุยกับเจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตคุณนัชพงศ์ประนิตนะคะก็บอกว่า
ต้นเพลิงเนี่ยคงมาจากห้องกัปตันเรือหรือห้องสะพานเดินเรือ
และมีการต่อไฟฟ้าจากบนฝั่งไปใช้ในเรือ
ซึ่งในเรือก็มีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการใช้งานต่างๆ อย่างพัดลมแบตเตอรี่ แสงสว่าง
อาจจะทำให้เกิดไฟฟ้ารัดวงจรได้
แล้วก็ยังมีอุปกรณ์พวกเบาะรอง นั่งเสื้อชูชีพ ต่าง ให้ไวที่สุด ก็ จะดำเนินการ ทันเวลา
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาบอกว่ามันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะคะ
แต่เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันแหละว่าสุดท้ายแล้วอะ
ถึงแม้ว่ารู้ว่าต้นเพลิงอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าห้องกัปตันเรือ
แต่จริงคือมันเกิดจากอะไรอยู่มันรัดได้ยังไง
เดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะ